แต่ไม่ต้องรอโชคดีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปทานขนมอร่อยอย่างขนมเปี๊ยะนะครับ
ขนมเปี๊ยะเนี่ยหลายไส้เชื่อว่าหลายคนก็เคยได้ทานกัน
แต่ไส้ที่เป็นไส้แบบไส้แกงแกงที่เป็นแบบแกงของขาวอะ
เดี๋ยวนะปกติเคยเห็นแต่สาระเป๋าไส้เขียวหวานไส้พะแนง
อันนี้คือขนมเปี๊ยะเหรอ ขนมเปี๊ยะดังไงนะขอลอง ใช่ขนมเปี๊ยะ
เปี้ย ตบมือได้ อย่าเข้าตรงนี้ โอ้พื้นที่เข้ามันเยอะด้วย
เสียงอาจจะดังดีด้วย มันดังดี เคยลองแล้วเป็นรอยเลย
เอาแต่พูดถึงขนมเปี๊ยะดีกว่าขนมเปี๊ยะเจ้านี้อร่อยแล้วก็ไส้ไม่ธรรมดา
นี่ร้านนี้เลยครับแปดเทพขนมเปี๊ยะสถานฟ้า ผมตั้งให้เอง
เซียนอะ จริงแล้วเขาชื่อแปดเซียนขนมเปี๊ยะแห่งระยอง
ว้าวซึ่งเป็นขนมเปี๊ยะที่ไม่เหมือนที่ไหน
เป็นของกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านทิวลิปชุมชนเนินพยอมอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
พี่เขาครับคิดสูตรทำขนมเปี๊ยะรสแกงขึ้นมา
ค่ะมีหลายแกงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่เขาทำอยู่เนี่ยคือไส้หมูชมวง
รสชาติมันจะหวานนิดเปรี้ยวหน่อยเหมือนแกงหมูชมวงที่เราเคยทานกันนะครับ
แล้วก็นำมาห่อกับแป้งขนมก็จะได้รสชาติที่มันอร่อยแบบลงตัวสุด
แป้งของเขานะครับจะมีความหอม เนียน นุ่มละมุนโอ้โหอยากจะเอาหน้าลงไปสัมผัส

โอ้ทำไม แหมทีมงานก็เล่าให้ฟังว่าแป้งเขามันหอมนุ่มละมุนละไม

แล้วนอกจากนี้นะยังมีไส้แกงหมูหน่อสับปะรด

ที่เล่ามาเนี่ยมันคือแกงที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองระยองทั้งนั้น
นั่นสิเอามาประยุกต์ใช้ทำเป็นไส้ขนมได้นี่สุดยอดเลยเนอ

นางลาวัลยั่งยืนประธานวิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านทิวลิปชุมชนเนินพยอมก็เล่าว่า
ขนมเปี๊ยะแปดเซียนของที่นี่นะแต่ก่อนมีทั้งหมดแปดไส้

ก็เป็นไส้ที่มันมีขายในท้องตลาดทั่วไป
ให้ทำไส้ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของระยอง
ที่ทำแล้วมันไม่เหมือนใคร
ทางกลุ่มจึงได้นำแกงต่างที่มีชื่อเสียงของระยอง
มาทำเป็นไส้ขนมเปี๊ยะ
พอแล้วพี่

เอ้าเขาบอกว่ารับรองเลยนะว่าอร่อยเด็ดทุกไส้
ทางกลุ่มเขาได้ทำการอบรมคุณภาพอาหารนะครับ
เพื่อทำออกมาแต่ละชิ้นแล้วมันจะยืดอายุ

เป็นวิธีการทางธรรมชาติ
ทานเข้าไปแล้วดีต่อสุขภาพแถมอร่อยอีกต่างหาก

เขาบอกว่าตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี

แล้วก็ต่างจังหวัดซื้อกันแบบยอดถล่มทลาย

แล้วตอนนี้นะปล่อยมาใหม่อีกแล้ว

สองไส้แกงเพิ่มมาอีกสองอย่างก็คือ
แกงหมูหน่อสับปะรดแล้วก็แกงไก่กะวาน

ส่วนอันเก่าก็คือไส้หมูชมวงที่มีอยู่แล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมในช่วงสงกรานแบบนี้เขาบอกว่า
ยอดฮิตมากเลยนะใกล้จะถึงแล้วสงการรีบไปสั่งกันได้นะครับ
ราคาก็ไม่แพงด้วยไส้ธรรมดาราคาลูกละสิบบาท
ถ้าซื้อ หนึ่ง กล่อง สิบ ลูกราคา แปดสิบ บาท
ส่วนไส้แกงหมูชมวงราคาลูกละสิบห้าบาท
เห็นแล้วสนอกสนใจอยากจะไปลองชิมหรือว่าอยากจะลองซื้อมาขายต่อ
หรือว่าจะอะไรยังไงก็ว่ากันไป
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วตามนี้เลยครับ
และอีกหมายเลขนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สาม ครับ
ขนมเปี๊ยะนะหลายพื้นที่เขามีการทำขนมเปี๊ยะจริง

พูดถึงขนมเปี๊ยะที่อร่อยนะที่ผมเคยทานนะ

แต่ที่ระยองนี่เขาเริ่มขึ้นชื่อแล้วเหมือนกัน
แล้วก็มีไส้ที่ไม่เหมือนจังหวัดที่อื่น

หมูหน่อไม้ สับปะรดฮิ อ๋อ
ถ้าเกิดคุณมีเงินเนี่ยหกล้านถ้าเกิดคุณถูกรางวัล
นี่แม่บอกแล้ววนเวียนอยู่กับเรื่องเงินหกล้าน

ก็ยังดีกว่าสามสิบล้านอะ
วนเวียนวนเวียนอยู่เอาแค่ใบเดียวก็ดีใจแล้ว